นี้กันหน่อยค่ะ คือแม่กับลูกเนี่ยอยู่ ที่บ้านเช่าหลังหนึ่ง แล้ววันหนึ่งเนี่ยเพื่อนของลูกมา เยี่ยม ก็ถามถึงแม่ ปรากฏพอขึ้นไปดูบนบ้าน เจอเป็นโครงกระดูกแม่แล้วก็ล้อมด้วยขยะ เนี่ยอยู่กับศพแม่มานานสี่ปีอะ ลูกสาวไม่รู้เลยเหรอ เพื่อนบ้านอะตกใจมากช็อกมาก แอืม ครับ เอออือฮึครับโอ้โฮ ครับ ล้วตอนกู้ภัยมาเก็บโครงกระดูกเป็นยังไง
ดูค่ะ ไปแล้ว ไปแล้วครับมาจนไป จะคันที่สวน คันที่สวนจากเราไปไง บอกไม่มา เออ ก็งงเขาบอกยังไม่มา ไปเงี้ยไป เสื้อผ้าเขาเนี่ยเลยใส่

กู้ภัยมูลนิธิไตรคุณธรรมเนี่ยนะคะ
ต้องค่อยเก็บชิ้นส่วนของโครงกระดูกเอามาวางไว้บนผ้าขาว

ใช่ค่ะแล้วรายล้อมถ้าเกิดว่าดูภาพกว้างรอบนั้น
เต็มไปด้วยขยะต่างบนบ้านเต็มไปหมดเลยค่ะ
ทีนี้ก็ต้องเอาออกจากบ้านเช่าที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะคะ
แล้วตอนที่ตำรวจกับกู้ภัยกำลังตรวจสอบพื้นที่

ลูกสาวลูกสาวขอเรียกว่านางเสาเอละกันค่ะ
คือเธอมีอาการสติไม่ดี
ลูกสาวก็จูงจักรยานห้อยถุงพลาสติกเดินเข้ามา
พอชาวบ้านบอกว่าเนี่ยนี่คือลูก
ลูกของเนี่ยผู้หญิงที่เสียชีวิตนั่นแหละ
ลูกมีอาการทางประสาทนะเขาชอบเก็บของเก่ามาไว้ที่บ้าน
ตอนนั้นนี่ตัวนางสาวเอเจอตำรวจปั๊บนะ

ตำรวจก็ต้องค่อยๆ คุมตัวนางสาวเอไปที่สภ.เสม็ดจะต้องสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปถามเพื่อนบ้านก่อน แล้วก็เพื่อนบ้านก็เล่าให้ฟังนะว่าเพื่อนบ้านเนี่ยมาอยู่ละแวกนี้ได้สักป ครับ
กว่าเคยเจอเอเจอเป็นบางครั้งช่วงกลางคืนเอจะไม่ค่อยอยู่บ้าน
แต่เอจะกลับมาช่วงกลางวันเขาก็จะนอนตรงแคร่ไม้ใต้ถุนบ้านนี่แหละ
ลักษณะนิสัยเนี่ยนะคือเอบางทีก็จะโวยวาย
โวยวายใส่เพื่อนบ้านแต่เขาไม่ทำร้ายใครนะ

ห่วงที่ไม่ชอบให้ใครเข้ามายุ่มย่ามภายในบ้าน
ชาวบ้านคนอื่นก็ให้ข้อมูลเหมือนกันค่ะ
ว่าหลายปีที่แล้วเออยู่กับแม่นะ
แม่เองชื่ออารีป่วยเป็นอำมพลึกแล้วก็นอนอยู่ข้างบนบ้าน
แต่หลังไม่เห็นแม่ของเอเลย
เพื่อนบ้านจริงก็สงสัยนะแต่ไม่มีใครอยากเข้าไปวุ่นวายนะคะ
แล้วเพิ่งมารู้ไงเพิ่งมารู้ตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปเก็บโครงกระดูก
ว่าอ้าวแม่อารีเสียชีวิตมานานแล้ว
นักข่าวยังถามเลยเดี๋ยวนะสี่ปีไม่มีใครได้กลิ่นเหม็น
ไม่มีใครผิดสังเกตอะไรเลยเหรอแต่อย่างหนึ่งนะคะคุณผู้ชมคือเขาก็สันนิษฐานว่า
ด้วยความที่รอบบ้านเป็นเหมือนกับเป็นที่เก็บของเก่าเก็บขยะ
มันก็จะมีพวกกลิ่นเหม็นอะไรอย่างนี้อยู่

อาจจะเป็นแบบนั้นแล้วถามว่ารอบนี้มาเจอได้ยังไง
มาเจอเพราะว่าเมื่อวันที่เก้าที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเพื่อนของเอน่ะมาเยี่ยม
แล้วก็พอมาถึงปุ๊บก็ถามเอาเอ๊แม่เป็นยังไงบ้างล่ะ
ขอขึ้นไปดูหน่อยสิเอาก็ขึ้นไปบนบ้านช็อกเลยสิคะ
เจอโครงกระดูกลายล้อมด้วยขยะแบบนั้น
เพื่อนก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบให้มาให้มาเก็บนะคะ
ทีนี้เบื้องต้นลูกชายของนางอารีเนี่ยก็มาดูจุดที่เกิดเหตุนะ
ลูกชายไม่ได้ติดใจการเสียชีวิตของแม่
แต่ลูกชายบอกค่ะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะนำตัวพี่เอไปรักษาอาการทางจิตเวช
แล้วก็ไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบอกว่าขอเป็นเรื่องในครอบครัวนะคะ